คุณผู้ชมครับไปดูกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะปลุกกระแสรอบนี้กันอย่างไรครับ
เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้บริษัทของผู้ผลิตคอนเทนต์สัญชาติญี่ปุ่น
ใช้เวทีนี้โปรโมทแล้วก็แนะนำเกมใหม่มาแรง
รวมไปถึงแนะนำพวกอนิเมะชื่อดัง
รวมไปถึงของเล่นแล้วก็การ์ตูนสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ
ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลของญี่ปุ่น
กลับมาฮอตฮิตติดลมบนอีกครั้ง
หรือว่ากระแสคลั่งเกาหลีมาแรงจริงนะครับ
ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกครับว่าตลาดส่วนใหญ่
ดังนั้นญี่ปุ่นบอกว่ายอมไม่ได้แล้วต้องกลับมาทวงบัลลังก์คืนนะครับ
ประเทศไทยเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อสูง
มีความนิยมในสินค้าและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นไม่แพ้กับประเทศอื่น
แล้วก็เชื่อว่าประเทศไทยยังเป็นตลาดที่น่าลงทุนอยู่นะครับ
ก็แบบที่เห็นนะครับนี่คือภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับ
ตัวการ์ตูนที่ออกมาใช้ชีวิตโลดแล่นจริงๆ
จะเพิ่มขึ้นอีก สิบแปด ล้านล้านเยนหรือประมาณ หก ล้านล้านบาท
จุดแข็งของอุตสาหกรรมนี้ถามว่ามาจากไหนก็มาจากธุรกิจเกมเนี่ย
ร้อยละ ยี่สิบสี่ มาจากการ์ตูนอีกร้อยละ สิบเก้าจุดสาม ตัวการ์ตูนญี่ปุ่นร้อยละ เจ็ดจุด
และอนิเมะร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ทำให้เงินในต่างประเทศนั้นไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
ต่อปีนะครับก็จังหลั่งหลั่งไหลมาเทมาตลอด แต่ทำเงินในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต่ำ
กว่า แปด ล้านล้านบาทเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นจากนี้ไปเดี๋ยวรอดูครับ
บรรยากาศจากการจุดกระแสในวันนี้จะจุดติดหรือไม่กับ J-Pop นะครับ